เจ้าของห้องเช่าแห่งหนึ่งในศรีราชาชนบุรีค่ะเขาบอกว่า
ห้องชั้นบนห้องนึงน้ำมันรั่วมันซึมเอ๊ะไปซ่อมสักหน่อยดีไหม
แต่ว่าจะต้องติดต่อคนที่เช่าก่อนนะจะได้ขออนุญาตเปิดประตูเข้าไป
ติดต่อไม่ได้ค่ะแต่น้ำมันซึมออกมาเรื่อยเขาก็เลยตัดสินใจ
ใช้กุญแจสำรองเข้าไปในห้องแล้วสิ่งที่ไปเจอเป็นแบบนี้คุณ
รับแขกด้วยขยะค่ะโอ้โห อันนี้มันมีคนอยู่มาก่อน
มีคนอยู่ค่ะมีคนอยู่

คือทุกอย่างมันเป็นขยะค่ะ
และทุกอย่างสกปรก

หลังจากรู้ว่าเจ้าของห้องมาเปิดห้อง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้องเช่าแห่งหนึ่ง

ผู้เช่าห้องพักค่ะทิ้งขยะเกลือนห้องเลย

มีถุงพลาสติกมีขวดเครื่องดื่ม

ก็เหม็นเน่าตลบอบอวนไปหมด
นางสาวจุลาพรสันแดง

ปกติผู้เช่ารายนี้จะอยู่กับผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะ

หลังจากนั้นแปดปีผ่านไปค่ะ

ผู้เช่าผู้ชายคนนี้ก็ออกไปทำงาน

สภาพปกติแต่งตัวดี

แม่บ้านเห็นว่ามิเตอร์น้ำที่ห้องเช่า

ตรวจสอบว่ามีการใช้น้ำเยอะผิดปกติ
ก็เลยกลัวว่าน้ำมันจะไหลรั่ว
ซึมลงมาท่วมห้องข้างล่าง

แต่ไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใด

ที่เขาเปิดเข้าไปเห็นกองขยะแบบนี้ค่ะ
มาปีสองปีหลังเนี่ยไม่เห็นเพราะว่า

เงินค่าห้องมาให้แล้วมีอะไรก็ติดต่อแฟนเขาช่วงหลังคือติดต่อไม่ได้ แล้วการโอนเงินก็เป็นผู้ชาย
เป็นคนโอน ขอบัตรประชาชนเขาเพื่อ

ลืมเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เนี่ยแล้วเขาก็จะไม่ค่อยสูงสิงกับใคร มาถึงก็เดินขึ้นห้องขึ้นไปทำงานเดินขึ้นห้องอยู่แบบเนี้ย มา เนียบแบบ เนียบอะเนี่ยอย่างเงี้ยชิดซ้ายเลยอะ เออชิดซ้ายเลย ทับในตลอดใส่หมวกแล้วก็ใส่แต่งตัวดีสะอาด อ๋อ แมสอะตลอด สะอาด

หรือว่าเขากักตัวอยู่ห้องนานเกินไปหรือเปล่า

แต่คนดูแลบอกว่าออกไปทำงานทุกวันใช่ไหม

นี่แหละเขาเรียกว่าข้างนอกสดใส

คำว่าตาติ้นหงคือสภาพเป็นแบบนี้

เห็นสภาพแบบนี้แล้วกลับมาคุยกัน

ไม่มาพูดคุยกันเดี๋ยวจะไปแจ้งความที่สพนขามนะ

เหนือสิ่งอื่นใดสงสารแม่บ้านจับใจเลย

เริ่มต้นตรงไหนเออเริ่มยังไงดี